มีคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบเอ็ดปีปรากฏว่า

ปรากฏว่าเจ็ดวันถัดมาเสียชีวิตฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับลุงวัญชัยกล่อมกลิ่น
อายุหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตอยู่ภายในห้องเช่า
ห้องเช่าอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี
เรื่องนี้เนี่ยลูกชายของลุงวัญชัยชื่อว่าคุณเฉลิมพลสิทธิภูสิทธิ์
บอกว่าเพิ่งไปฉีดเข็มสอง
วัคซีนซีโนแวคมาฉีดเข็มสองกลับมาได้วันแรกนะ

พอฉีดมาวันแรกวันที่สองอาการเริ่มไม่ค่อยดีขึ้นฮะ
ไข้มาตัวร้อนมาไปตรวจอีกที
ที่โรงพยาบาลตรวจมาตรวจไปฉีดเข็มสองแล้ว
ผลปรากฏว่าแกติดโควิด

และจากนั้นมาก็มารักษาดูแลอาการที่บ้าน
เพราะว่าโรงพยาบาลไม่มีพื้นที่ให้ไปพักไปพัก
รักษาตัวก็เลยมาดูแลตัวเองอยู่ที่บ้าน

ภรรยาหรือแม่ของคุณเฉลิมพล

พอมาหาเคาะยังไงก็ไม่เปิดห้องฮะ

เหล็กติดล็อกไว้ต้องค่อยเจียเข้าไป
สุดท้ายแล้วก็ไปดูพ่อเสียชีวิตแล้ว

ไม่ได้บอกว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของวัคซีนนะ
แต่หลังจากเกิดเหตุแล้วอาการไม่สู้ดี
เข้าใจว่าพ่อจะมีอาการช็อกและเสียชีวิต
แต่นี่คือการฉีดเข็มสองแล้วก็เสียชีวิต
เนี่ยเจ้าหน้าที่จึงต้องมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ

ว่าสาเหตุการเสียชีวิตจริงแล้ว
เกิดจากวัคซีนหรืออาการส่วนตัว
หรือโรคประจำตัวกันแน่ครับ

ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรหรือเปล่า